ไปดูกันที่การแข่งขันวอเล็กบอลกันหน่อยนะครับ
แม้ว่าวันนี้ไม่มีโปรแกรมลงแข่งขันแต่ก็ยังคงซ้อมอย่างปกตินะครับ
แล้วก็จะเน้นไปที่แท็กติกในการรับลูกเสิร์ฟแล้วก็การลุกกลับครับ
ก่อนที่จะลงพบกับศรีลังกาในวันพรุ่งนี้
โดยความเคลื่อนไหวของทีมวอเล็กบอลชุดนี้ครับ
ก่อนลงแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกเกมที่สองกับศรีลังกาในวันพรุ่งนี้นะครับ
ช่วงบ่ายลงฝึกซ้อมที่โรงยิมเทศบาลนครนครราชศรีมาครับ
โดยอาจารย์ชำนาญดอกไม้หัวหน้าผู้ฝึกสอนกล่าวว่า
เท่าที่ศึกษาเกมของทีมศรีลังกาคิดว่า
จะใช้ผู้เล่นสำรองลงเล่นเพื่อป้องกันคู่แข่งมาศึกษาเกมของไทยนะครับ
นอกจากนั้นยังได้เน้นการรับลูกตบแล้วก็การลุกสวนกลับ
ที่คาดว่าจะต้องใช้กับทีมชาติญี่ปุ่นในรอบแบ่งกลุ่มรอบสอง
ขณะที่อาการบาดเจ็บของคณิษฐาจวงจันทร์ผู้เล่นในตำแหน่งหัวเสา
วันพรุ่งนี้อาจจะต้องเดินทางไปพบแพทย์เพื่อตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง
ซึ่งเจ้าตัวครับเผยว่าเวลานี้อยากจะลงช่วยเพื่อนร่วมทีมเต็มแก่แล้วครับ
อาการบาดเจ็บตอนนี้ก็ ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
แต่ก็ยังไม่ดีสุดอะค่ะก็เหลือประมาณ
ตอนกระโดดเทคอะกระโดดได้ค่ะแต่ว่าถ้าลงน้ำหนักตอนลงอะ
ยังไม่ค่อยอยากลงเท่าไหร่มันยังเจ็บอยู่

เพราะว่ามันยังอยู่ในไทยด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็อยากช่วยเพื่อนไป ชิงแชมป์โลกด้วยอย่างเงี้ย ส่วนผลการแข่งขันที่ทางไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับเกมใน
กลุ่ม บี จีนนั้นเอาชนะคาซัคสถานไป สาม เซตรวดนะครับ สกอร์ ยี่สิบห้าต่อ สิบแปด ยี่สิบห้าต่อ สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อ สิบหก เกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยพบกับศรีลังกาในวันพรุ่งนี้นะครับ ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสด เริ่มเข้าสัญญาณนะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีติดตามรับชมกันได้ครับ